เราจะนำคุณผู้ชมกลับไปติดตามภาพบริการสดพร้อมกันเลยนะครับ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพระคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับ
ติดตามได้พร้อมกันกับคุณสืบสกุลพันธ์ดี
รายงานสดเข้ามาจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้มีช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษแห่งนี้
เจ้าหน้าที่กำลังจะเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
เพื่อไปยังชาปณสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับ

เป็นบรรยากาศสดที่เราได้ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับ
ด้านบนเวทีนะครับเจ้าหน้าที่กำลังมีการเตรียมความพร้อม
ในการที่จะเคลื่อนหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ออกจากสถานที่ที่ได้ผ่านพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ของครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแล้วนะครับ
ซึ่งหีบบรรจุสรีระสังขารหลวงพ่อคูณถูกจัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
ทำจากไม้จันหอมลงรักปิดทองลวดลายแสดงชีวประวัติ
ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งมรณภาพและอุทิศร่างเป็นครูใหญ่นะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ลงจากเวทีแล้วนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็จะออกทางประตูฝั่งตะวันออกนะครับ
เพื่อที่จะนำไปขึ้นขบวนรถ
ด้านข้างคือด้านศีรษะสลักลายอักษรวทค.
ซึ่งหมายถึงพระเทพวิทยาคมอันเป็นสมณศักดิ์ที่ได้รับพระราชทานนะครับ
ฝาหีบเป็นลวดลายธรรมจักรสื่อถึงธรรมะและคำสอนของหลวงพ่อคูณ
ที่ถูกเผยแผ่ไปทั่วทุกสารทิศ
ส่วนขอบฝาของหีบเป็นลวดลายดอกไม้ไก่และนก
ซึ่งเป็นสัตว์ที่หลวงพ่อคูณนั้นชื่นชอบครับ
คณะผู้จัดทำเลือกที่จะนำชีวประวัติของหลวงพ่อคูณ
มาถ่ายทอดผ่านลายไทยรถน้ำแบบฉบับวัฒนธรรมอีสาน
ปรากฏเรื่องราวนับตั้งแต่หลวงพ่อเกิดจนกระทั่งมารดาเสียชีวิต

ลวดลายตอนหนึ่งบนหีบเล่าเรื่องเมื่อครั้งหลวงพ่อคูณไปร่ำเรียนวิชาครูเพลงที่โคราช
แต่ไปไม่รุ่งจึงกลับมาทำนาก่อนที่จะตัดสินใจบวชเป็นพระพิสุตลอดชีวิตนะครับ
อกจากนี้ยังมีภาพเมื่อครั้งหลวงพ่อคูณทำพินัยกรรม
โดยระบุการมอบร่างไว้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น

และมีภาพของหลวงพ่อคูณในท่านั่งยองมือคีบมวลยาเส้น
ซึ่งเรื่องของการนั่งยองนี้กลายเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณ
เคยมีคนถามหลวงพ่อว่าทำไมชอบนั่งยองหลวงพ่อคูณตอบว่า
การนั่งยองมันคล่องตัวสะดวกคล่องแคล่วรวดเร็ว
เคลื่อนตัวไม่ว่าจะลุกจะนั่งเดินก็สะดวก
และกูก็นั่งมาจนชินรู้สึกมันสบายดีนะครับ
ขณะที่ภายในหีบปูเสือไม้สารทอมือทำขึ้นโดยนักศึกษาคณะศิลปกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ร่วมกันจักษานเป็นลายแม่บทอีสานจำนวนสี่แบบ
ขณะที่หมอนขิดและหมอนข้างที่ใช้หนุนยัดไส้ด้วยไม้จันหอมแทนนุ่นนะครับ
และขณะนี้นะครับคุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนหีบทองบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับ ไปยังขบวนรถนะครับ
เพื่อที่จะเคลื่อนต่อไปยังเส้นทางต่างไปถึงชาปนสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับ
โดยเรื่องของเส้นทางต่างนะครับ
ในการที่จะเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
รวมถึงเรื่องของขบวน
ตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับประชาชนที่อยู่บริเวณทั้งศูนย์ประชุม
อเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ และก็เส้นทางต่างๆ
ต่างก็รอรับขบวนนี้
รวมถึงขณะนี้นะครับที่ชาปนสถานชั่วคราวก็มีสาธุชนจำนวนมาก
ที่ไปรอเข้าร่วมพิธีอยู่ที่นั่นนะครับ
รถตำรวจนำขบวนจากตำรวจทางหลวง
และตำรวจสพเมืองขอนแก่นนะครับ
ตามด้วยรถคันที่หนึ่งคือคันที่คุณผู้ชม ได้เห็นไป
ขณะนี้ด้วยนะครับก็เป็นรถยนต์หกล้อเปิดประทุนอัญเชิญพวงมาลาพระราชทานพัดยศและเครื่องอัฐบริขาร
คันที่สองคือคันนี้ครับ เป็นรถโบราณเปิดประทุนพร้อมบุษบกสำหรับเคลื่อนหีบบรรจุสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
หมายเลขทะเบียนรถ สี่ นหนู หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ
จากนั้นก็จะมีขบวนรถคันที่สามเป็นรถของคณะสงฆ์ รถคันที่สี่เป็นรถของแขกผู้ใหญ่
รถคันที่ห้าเป็นรถของผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น รถคันที่หกและเจ็ดเป็นรถของคณะศิษยานุศิษย์นะครับ
แล้วก็ยังมีรถคันที่แปดเป็นรถของคณาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
คุณผู้ชมได้เห็นความงดงามของหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ดังที่กล่าวไว้นะครับว่า คณะผู้จัดทำหีบนะครับได้ตั้งใจที่จะนำชีวประวัติของหลวงพ่อคูณมาถ่ายทอดผ่านลายไทยรดน้ำแบบฉบับวัฒนธรรมอีสาน
และมีการกล่าวถึงเรื่องของพินัยกรรมที่หลวงพ่อคูณได้ทำไว้เพื่อที่จะมอบร่างให้แก่ ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
หากเอ่ยถึงเรื่องของพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
หลวงพ่อคูณในวัย เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงปีที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ได้เริ่มดูแลหลวงพ่อ ก่อนที่ปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลวงพ่อจะมีภาวะเลือดออกและหัวใจตีบตันนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้น หลวงพ่อคูณเดินทางจากวัดบ้านไร่ไปยังจังหวัดขอนแก่น ด้วยจุดประสงค์ที่สำคัญและแน่วแน่ที่จะบริจาคร่างกายเป็นครูใหญ่ที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งหลวงพ่อคูณตัดสินใจว่ากูจะขอเป็นครูใหญ่แบบให้ผ่า ก็คือเพื่อให้นักศึกษาแพทย์ชำแหละเพื่อการศึกษาได้ และหลังจากศึกษาแล้วญาติสามารถนำกระดูกไปทำพิธีเองได้ หรือจะให้ทางภาควิชาจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพก็ได้
จากนั้นหลวงพ่อได้เขียนพินัยกรรมครั้งแรกนะครับพร้อมกับลงมือลงลายมือชื่อโดยเปล่งวาจาว่าสำเร็จแล้วถึงสามครั้ง
การตัดสินใจทำพินัยกรรมยกสรีระสังขารของท่านให้เป็นครูใหญ่ ไม่ได้หมายความว่าหลวงพ่อจะไม่คิดถึงพ้องและลูกศิษย์ลูกหานะครับ
โดยหลวงพ่อกล่าวว่าลูกหลานเอ้ยให้เขาไปเถอะเขาจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ อย่าได้พิรีพิไรเหนี่ยวรั้งไว้เลยซึ่งวาจานี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลวงพ่อคูณได้ขออนุญาตต่อญาติพี่น้องลูกหลานและวงตระกูลเพื่อแสดงถึงความเมตตาและการสร้างคุณงามความดีหลังละสังขารแล้วนะครับ
ในการกล่าวคำไว้อาลัย ในหนังสือที่ระลึก ในพิธีพระราชทานเพลิง ครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครั้งนี้นะครับ ก็มีคำไว้อาลัยที่สำคัญ ซึ่งเป็นคำไว้อาลัยจากทางด้านของน้องสาวของหลวงพ่อคูณนะครับ
นั่นก็คือคุณยายคำมั่นวงการจนะรัตน์ รวมถึงยังมีหลานสาวของหลวงพ่อคูณก็คือนางสงบวงศาโรจน์และนางสมบูรณ์คุ้มประเสริฐซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณยายคำมั่นนะครับ
พระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
เป็นกรณีพิเศษในโอกาสที่จัดทำขึ้น
เพื่อกล่าวถึงประวัติและระลึกถึงครูใหญ่ทุกท่าน
โดยคุณยายคำมั่นเขียนอะไรถึงหลวงพ่อคูณนะครับบอกว่า
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องมาตั้งแต่อายุยังเยาว์
เพราะแม่ต้องมาเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเป็นเด็ก
ด้วยสามคนพี่น้องแม้ว่าจะมีน้าที่ดูแลอย่างดี
แต่ก็ไม่ได้อบอุ่นเท่ากับได้อยู่ร่วมกันกับคนในครอบครัว
สามคนพี่น้องต้องต่อสู้กับชะตาชีวิตที่โหดร้าย
ด้วยความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส
แต่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธก็ไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้น้องได้เห็น
แม้ว่าท่านจะห่วงการศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัด
ท่านก็หมั่นไปมาหาสู่ดูแลน้องที่อาศัยอยู่กับน้าไม่เคยขาด
จึงทำให้น้องรักและเคารพท่านประหนึ่งพ่อ
จนกระทั่งเติบโตนะครับน้องต่างไปมีครอบครัว
ท่านก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนและยังมีความห่วงใยติดตามถามข่าวอยู่เสมอ
จวบจนท่านได้บวชเรียน
จากชีวิตที่ต้องอยู่อย่างลำบากยากเข็นนี้เอง

มั่นที่จะสร้างคุณงามความดีแก่สังคมส่วนรวม
จิตใจอันเป็นกุศลมุ่งหวังสู่พบภูมิที่ดี
น้องและหลานทุกคนมีความปลื้มปิติและภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาสืบสายเลือด
บุญบารมีของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเปรียบดั่งร่มโพร่มใส
ที่ไม่ได้ให้ความสุขร่มเย็นกับน้องและหลานเท่านั้น
แต่ยังแผ่ปกคลุมไปยังสาธุชนทั่วไปอย่างไม่เลือกตัวตน
การที่ท่านได้ละสังขารไปแม้จะเข้าใจดีว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
แต่การที่จะหักห้ามใจไม่ให้เศร้าโศกนั้นยากเกินที่ทำใจได้
ด้วยความรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง
จากน้องสาวของหลวงพ่อคูณคุณยายคำมั่นวงกาญจนรัตน์นั่นเองนะครับ
ขณะนี้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับในช่วงของพิธี
เคลื่อนหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธไปทำไปตามเส้นต่างๆนะครับ
ซึ่งเส้นทางของการเคลื่อนหีบศพ เคลื่อนหีบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณนั้น
ก็จะออกจากที่ประชุม กาญจนาภิเษก
ก็ได้มีเลิกในการที่จะเคลื่อนศพตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ
จากนั้นนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายตามทางหลวงหมายเลขสิบสอง
เข้าถนนกรประพฤกษ์ต่อเนื่องถนนมะลิวันถึงแยกสามเหลี่ยม
เลี้ยวซ้ายตัดเข้าทางหลวงหมายเลขสองคู่ขนานถนนมิตรภาพ
ผ่านสถานีตำรวจทางหลวงขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์
สถานกงศูนย์ใหญ่สปปลาวจนถึงจุดกลับรถหน้าดูโฮมนะครับ
จากนั้นขบวนก็จะมีการกลับรถทางขวาถนนมิตรภาพบายพาส
เข้าทางหลวงหมายเลข สองสามศูนย์ ถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นกาฬสินธุ์
ข้ามสะพานข้ามทางรถไฟและก็จากนั้นจะไปถึงจุดหมาย
ก็คือชาปณสถานชั่วคราววัดหนองแหวงพระอารามหลวงนะครับ
รวมระยะทางทั้งสิ้น สิบหก กิโลเมตร
น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
นะครับ โดยรูปแบบของขบวนก็จะให้กระทัดรัดที่สุด
จะเป็นรถขบวนซึ่งเป็นรถขบวนที่คล้าย
กับวันที่ได้เคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ขบวนถึงฌาปนสถานชั่วคราว รถจะจอดเทียบฝั่งทิศตะวันออกของเมรุลอยนกหัสดีลิงค์
ทหารแปดนายก็จะได้ยกหีบบรรจุสรีระสังขารหลวงพ่อคูณลงจากรถ
แล้วเดินเข้าทางทิศด้านหัวนกหัสดีลิง
จากนั้นนะครับก็เคลื่อนวนขวารอบตัวนกทวนเข็มนาฬิกาสามรอบ
แล้วนำหีบเข้าเตาเผาทองที่ตั้งไว้ภายในตัวนกหัสดีลิง
โดยเข้าทางปีกนกด้านขวา
เพื่อรอพิธีการถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณในลำดับต่อไปนะครับ
นี่ก็เป็นเส้นทางต่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับในการเคลื่อนขบวน
หีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนที่เคลื่อนกันแบบเรียบง่ายและกระทัดรัดนะครับ
ดังที่หลวงพ่อคูณได้ให้ไว้
รวมถึงได้แสดงไว้ในพินัยกรรมด้วยนะครับ
แล้วที่ตรงนั้นเองนะครับก็จะมีประชาชนจำนวนมาก
ที่จะรอร่วมพิธีที่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ
ซึ่งในช่วงบ่ายนี้นะครับก็จะมีพิธีการต่าง
โดยเฉพาะพิธีตอนช่วงเวลาประมาณที่สำคัญ
นั่นก็คือตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
พิธีการสำคัญทั้งพิธีการถวายเพลิงสรีระสังขาร

และพิธีถวายเพลิงจริงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ที่จะเกิดขึ้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนั้น
จะได้ร่วมตั้งจิตอธิษฐาน
อาลัยหลวงพ่อคูณแล้วก็ส่งหลวงพ่อคูณสู่สวงสวรรค์ด้วย
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลาเที่ยงเป็นต้นมานะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะไปรอติดตามกัน
ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแหวงพระอารามหลวง
พิธีการสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น
รวมถึงมีกำหนดการที่นายกรัฐมนตรี
ก็จะเดินทางมาทอดผ้าไตรบังสุกุล
ที่ชาปนสถานวัดหนองแหวงพระอารามหลวงด้วยนะครับ
และเราจะติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงบรรยากาศทั้งหมด
ตลอดทั้งวันในการ ถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ